เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลและคนไข้นะคะ
เคสนี้นะเขาบอกว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับมีผดผื่นมีตุ่มขึ้นเต็มตัว
แล้วคุณดูดิมันเป็นปื้นด้วยนะ
แล้วเขาไปโรงพยาบาล

ที่แรกแจ้งว่าน่าจะเป็นแบบอีสุกอีใสมา
งั้นเดี๋ยวเอายาแก้ปวดไปกินแล้วกลับบ้านไปนะ
ปรากฏคุณแค่ยาแก้ปวดมันจะเอาอะไรอยู่
เขากินแล้วเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นอาการหนักขึ้นเรื่อย
ตุ่มมันก็ไม่ได้หายไอ้ลักษณะที่เป็นบนผิวหนังไม่หาย
แล้วมีไข้สูงตามมา
ทีนี้กลายเป็นแฟนสาวเลยตัดสินใจพาแฟนหนุ่มงั้นไป
ย้ายไปโรงพยาบาลหลักเลยก็แล้วกันค่ะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะถูกโพสต์เผยแพร่จากผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะ
แล้วมีเพจดังเนี่ยเขาก็มาพูดเรื่องนี้ด้วย
คือจากคำบอกเล่าของญาติคนป่วยเนี่ยที่พาไปหาหมอ
เขาบอกว่าตอนไปหาหมอเนี่ยลักษณะคือมีผื่นแดง
แล้วกลายเป็นว่าพอไปหาหมอที่แรก
หมอให้ยาแก้ปวดมากินแล้วบอกว่าอาการไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่
ทีนี้เขาก็เลยสับสนว่าเอ๊ะดูด้วยตาเฉยแล้วหมอไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะ
ทำไมถึงฟันทงได้ว่ามันไม่หนัก
จนกระทั่งกลับไปบ้านผื่นแดงยังไม่ดีขึ้นนะคะ

ญาติเลยตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลค่ะ
คราวนี้ไปโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในนครราชศรีมา
เขาก็บอกว่าที่นี่คุณหมอดูแลด้วยการรับตัวคนไข้ไปตรวจเลือด
และตรวจปัสสาวะตรวจผลค่าต่างๆของอวัยวะเรียกได้ว่าอย่างละเอียด
คนไข้บอกว่าแตกต่างจากโรงพยาบาลแรกอย่างชัดเจน
แถมยังมีการให้แอดมิตรนอนโรงพยาบาลดูอาการต่อด้วย
แต่ความที่คนไข้ยังมีไข้ขึ้นสูงมีผื่นแดงขึ้นตามตัว

ส่วนสาเหตุเนี่ยหมอก็เลยไปซักประวัติ

อาจจะเกิดจากการแพ้สภาพแวดล้อมอย่างรุนแรง
อ้าวมันก็ต่างกับแบบแรกเลยนะ
อย่างเช่นการแพ้ไรฝุ่นแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำ
เพราะก่อนหน้านี้คนป่วยมีประวัติไปว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ใช่การแพ้ยาอาหารแอลกอฮอล์หรือภูมิแพ้แบบทั่วไป

หนักเลยไม่ได้กินแค่ยาแก้ปวดแล้วมันจะหาย
แล้วทางฝั่งของแฟนของตัวผู้ป่วย
เนี่ยนางสาววัชราพรแหวนทองคำอายุยี่สิบแปดปี
เขาเล่าเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นได้หรือว่าไรฝุ่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นมากแล้วแล้วก็ไม่ทุกอย่างหายหมดยก
คือมันจางเป็นสีน้ำตาลแล้วหมอก็บอกว่าเดี๋ยวทายาไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเซลล์ผิวมันจะผัดแล้วอันแผลแรกนะคะพอดีแฟนนะคะเหมือนแบบทำงานปกติหมายถึงว่า เขาจะชอบตัด โอ้แล้วเนี่ยคุณดูดิการวินิจฉัยมันแตกต่างกันมากเลยนะ คือจากแค่กินยา
แก้ปวดกับการที่ admit แล้วกลายเป็นการแพ้อย่างรุนแรงเนี่ย สุดท้ายก็ต้องมา admit ที่โรงพยาบาลที่สองนะคะ ตอนนี้คือทางแฟนสาวเนี่ยคุณวัชราพรบอกว่าแฟนหนุ่มเนี่ย ครับ
อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วตามลำดับนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นจากที่หมอบอกจริงเกิดจากการ
คือแพ้สภาพแวดล้อมอย่างมาก

มีลักษณะฝุ่นในบ้านด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้ล่าสุดหลังจากการรักษาที่โรงพยาบาลที่
เขาบอกว่าตุ่มผื่นคันต่างมันหายนะ
เหลือร่องรอยสีน้ำตาลจางเป็นเหมือนปานตามผิวหนัง
จากผื่นที่เคยเกิดขึ้นหมอก็บอกว่าให้ยาบำรุงทาผิวหนังไปเรื่อย
รอยจางเหล่านี้มันจะเริ่มค่อยดีขึ้นแล้วหายไปเอง
เธอบอกถ้าเทียบกับช่วงแรกโอ้โหต่างกันเยอะมากนี่ดีขึ้นเยอะเลย

ใช่คุณแล้วเธอบอกว่าถ้าไม่ได้ตัดสินใจพาแฟนหนุ่มไปโรงพยาบาลที่สอง
จะไม่รู้เลยว่าแฟนนุ่มของตัวเองเป็นอะไร
แล้วอาจจะรักษาไม่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อันตรายเหมือนกันนะนะครับ